เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมามีเหตุหนุ่มใหญ่รับเหมาก่อสร้าง
ถูกยิงนับสิบนัดเสียชีวิตคาที่ในบ้านพักย่านหนองแขมนะครับ
สาเหตุนั้นก็มาจากปัญหาความบาดหมางกับเพื่อนร่วมวงการธุรกิจเดียวกัน

ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นสิบนัด
ภายในอู่รถรับจ้างหกล้อย่านน้องแข็ม
ในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ลั่นไก่
โดยนายชานุเทพนุ่นแป้นหนุ่มรับเหมาก่อสร้างในวัยห้าสิบเจ็ดปี
จะเป็นเหตุให้นายจำลองบรรจงเกษมาณอายุทยา
เจ้าของกิจการรับเหมาต่อเติมถึงแก่ความตาย
เพียงเพราะประโยคคำถามที่ว่ามองหน้าทำไม
ทีมข่าวลงพื้นที่จนทราบข้อมูลที่แท้จริง
ได้ทะเลาะและมีเรื่องระหองระแหง

เรื่องกิจการรับเหมาก่อสร้างทำให้ทั้งคู่

ชายวัยกลางคนรายหนึ่งได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ขณะนายชานุเทพนั่งกินข้าวอยู่กับภรรยาและลูก
โดยมีเจ้าของอู่รถหกล้อร่วมวงอยู่ด้วยนั้น
จู่ผู้ตายก็จอดรถและเดินมาหานายชานุเทพ
ก่อนที่ทั้งคู่จะมีปากเสียงกัน
สุดท้ายปัญหาของเรื่องนี้จบลงที่นายชานุเทพ
กระหน่ำยิงนายจำลองนับสิบนัด
ก่อนคว้ารถจักรยานยนต์หลบหนีไป

นั่งหวาดภาวะกับเหตุที่ประสบตรงหน้า
มานั่งก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเพียงแต่เขาถาม
คนตายว่าไอ้คนตายถามคนยิงว่า มึงมองหน้ากูทำไม มึงมีปัญหาอะไรคุยกับกูได้ แล้วเท่านั้นน่ะจบก็ คนยิงก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดิน ลัดเมียกับลูกมาผ่านหน้าเมียลูกมาก็ชักปืนมาก็ยิง

ว่าผู้ตายเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมา

จะทำให้เป็นชนวนเหตุของการยิงกันหรือไม่นั้น
ก็ไม่มีใครที่อาจคาดเดาได้
เพราะหากตัดเรื่องปมทะเลาะออกไป
ทั้งคู่ก็ถือเป็นคนดีคนหนึ่ง

คนที่ยิงนั่งกินข้าวอยู่นี่เห็นลุงบอก
นั่งกินข้าวกินเบียร์อะไรอยู่กันตรงนี้

เขาหงองแงงกันมาแต่ก่อนแล้วไง อืม

สองอาทิตย์แล้ว เรื่องอะไรครับ ไม่รู้สิ ของแห่งมาแล้วเนี่ยวันนี้เมื่อวานมา
มาด่าก็อีกไม่ใช่เหรอ
คนที่ยิงเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้
ด่าเขาอีกนี่คนที่ยิงก็

ว่าเที่ยวคนไม่ถูกกันแต่ก่อนนั้นน่ะนะ
ก็ต้องเตรียมมาพร้อมอยู่แล้วนะมานั่งกินเนี่ย

เมียคนที่ยิงก็นั่งอยู่ตรงนี้

หงายท้องหงายท้องลุกขึ้นปาดเข้ามาอีกเนี่ย

ส่วนการตามตัวนายชานุเทพมือยิงในคดีนี้
ทางชุดสืบสวนสนหนองแขม
ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
ขณะที่ชนวนเหตุของเรื่องนี้ชุดสืบสวน
พุ่งเป้ามาจากปัญหาความขัดแย้ง
เรื่องเกี่ยวกับอาชีพรับเหมาก่อสร้าง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน